ที่ก็เชียร์ทีมชาติไทยในการลุ้นเข้ารอบรองชนะเลิศเราต้องเก็บสามแต้มนะครับ
เพื่อที่จะจัดการกับทางฟิลิปปินส์เช่นเดียวกันทางฝั่งของคู่แข่งเองก็ต้องการสาม
คะแนนเพื่อลุ้นในการเข้ารอบต่อปรากฏว่าสุดท้ายเราเฉือนชนะได้สองต่อ
นะครับมีประตูที่ยอดเยี่ยมของทางมุ้ยธีรศิลป์แดงดาทำให้เขานั้นกลายเป็นดาวยิงสูงสุดในอาเซียนของรายการนี้นะครับก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะยากขึ้นเป็นแบบขั้นบันไดนะครับหลังจากที่เราเจอติมอร์เราเจอทางฝั่งของพม่าเราเจอฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่นักเตะของคู่แข่งคุ้น

แล้วธีรศิลป์รับหน้าที่ยิงครับ ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งสองหนึ่ง มุ้ยเองก็กลายเป็นยิงสี่ลูกในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ เป็นดาวซัลโวร่วมกับทางซาฮวี
เดี๋ยวค่อยว่ากันไปเจอกับทางสิงคโปร์อีกทีหนึ่งส่วนทางฟิลิปปินส์สามแต้มจากสามเกม
ก็ตกรอบไปครับหลังเกมมาโนโพกิ้งยอมรับเลยว่าเป็นเกมที่ยาก
ซึ่งกว่าจะชนะได้เนี่ยก็โอ้โหต้องเจอกับลูกตั้งเตะที่
เป็นอันตรายที่คิดว่าต้องเจออยู่แล้วนะครับฟิลิปปินส์มีผู้เล่นที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีหลายคน
ส่วนการที่ทีมไทยผ่านเข้าสู่รอบรองได้สำเร็จก็ทำให้มีเวลาในการพัก
แล้วก็เตรียมทีมมากขึ้นกว่านี้นะครับ มาโน่ก็พูดถึงธีรศิลป์ด้วยว่า
ยิงอีกสองประตูทำสถิติยิงสูงสุดในศึกอาเซียนคลับที่สิบเก้าประตู
บอกว่ามุ้ยเองเป็นกองหน้าที่จบสกอร์ได้อย่างยอดเยี่ยม
อย่างประตูแรกถือว่าเป็นลูกยิงระดับโลกเลยนะครับในมุมมองของทางมาโน่นะครับ
ก็หวังว่ามุ้ยจะช่วยให้กับทีมชาติไทย ประสบความสำเร็จได้หลังจากนี้อีกครับ
อีกคู่ในกลุ่มเดียวกัน ของกลุ่มเองนี่แหละครับสิงคโปร์เจอกับตีมอร์

เจ้าภาพออกนำหนึ่งศูนย์จากทางอดัมซาวันดี้ครับ สัตว์ลูกนี้ ก็คิดว่าจะไหลแล้วนะครับ
พอได้ประตูขึ้นนำเร็วด้วย แต่ว่ากว่าจะได้อีกลูกหนึ่งครับนาทีเจ็ดสิบ
สิงคโปร์ก็ มาได้ สองศูนย์ นะครับ มีฉลับจากทางชากีฮัมซ่า
จากนั้นไม่มีสกอร์เพิ่มชนะเท่าไทยครับทางสิงคโปร์
เพื่อเก็บความสดไว้เจอกับทีมชาติไทยครับ

โอ้โหน่าจะตัดแชมป์กลุ่มกันสนุกเลยครับในเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม
คู่ระหว่างไทยกับสิงคโปร์ครับตารางคะแนนดูกันหน่อยครับเก้าแต้มนะครับ
เท่ากับทางสิงคโปร์ครับสำหรับไทยแต่ว่าลูกได้เสียเราดีกว่านะครับ
ดีกว่าลูกเดียวนะครับถ้าผลเราเล่นเสมอเนี่ย
เราก็เข้ารอบเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับส่วนสิงคโปร์เนี่ย
ถ้าเกิดอยากจะ แซงเราก็ต้องชนะเท่านั้นนะครับ
สถานการณ์น่าจะเข้าทางทีมไทยแล้วก็ต้องดูว่ามาโน่จะมีการ

คู่นี้เตะวันที่ สิบแปด ธันวาคมวันเสาร์ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเวลาดีด้วย
แล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับเป็นที่สามกันตอนนี้
เมียนมาที่สี่แต้มเท่ากันก็เดี๋ยวจะลุ้นเจอกันเองในการตัด
ชิงอันดับสามของกลุ่มด้วยส่วนตีบอลเนี่ยก็ตกรอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ